เอามาดูข่าวใกล้ตัวกันหน่อยนะคะใครที่ใช้บริการพี่วินโดยเฉพาะสาว
สาวนี่จะชอบมีกระเป๋าสะพายแล้วก็ชอบแบบเผลอไง
เอาวางไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะแล้วก็มีคนร้ายมากระชากเอาไป
ที่บอกแบบนี้เพราะว่าที่บางละมุงจังหวัดชนบุรีเขาเกิดเหตุการณ์ค่ะ
คือผู้หญิงคนหนึ่งจ้างพี่วินบอกให้ไปส่งหน่อยจะไปหาแฟนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
สัตหีบเนี่ยนะคะแต่ในช่วงที่นั่งไปเนี่ยมีคนร้ายค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบแล้วก็ชักกระชากกระเป๋าไป
ในนั้นมีโทรศัพท์มือถือมีเงินสามหมื่นบาท
มีเอกสารส่วนตัวบัตรประชาชนใบขับขี่ต่าง
แต่เธอบอกว่าสิ่งที่อยากได้คืนมากที่สุดคือโทรศัพท์มือถือ
ไม่และที่สำคัญข้อมูลต่างคอนแท็กไลน์คอนแท็กกับเพื่อนเนี่ยมันอยู่ในนั้นทั้งหมดนะ
ใช่ค่ะเธอบอกว่าถ้าเอาโทรศัพท์มือถือมาคืนเนี่ย
จะไม่ขออะไรเลยไม่เอาความด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชี้เป้ากันหน่อยนะคะ
ใครที่อยู่แถวนี้ระมัดระวังตัวนะคะ
บริเวณหน้าร้านจอมเทียนทะเลเผาซอยชัยพฤกษ์หนึ่ง
ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตำรวจรับแจ้งเหตุนะคะรีบเข้าไปตรวจสอบ
นางสาวนิพาพรผุนพาอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
อยู่ในอาการตกใจนะคะยืนร้องไห้รอตำรวจ
แล้วก็เล่าบอกว่าขณะนั่งวินรถจักรยานยนต์
จากบริเวณถนนทัพพระยาจะไปหาแฟนนะคะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุมีคนร้ายสองคนค่ะ
บิ๊กไบท์นะคะใส่หมวกกระน็อกเต็มใบเลยตามประกบมา
แล้วก็เอื้อมมือมากระชากระเป๋าสะพายสีชมพูของเธอค่ะ
มีเงินสดอีกสามหมื่นบาทแล้วก็เอกสารสำคัญนะคะ
แล้วก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วแต่เธอบอกว่า
ถือว่าเคราะห์ดีมากนะคะรถจักรยานยนต์ไม่ล้มนะคะ
ไม่ได้เป็นอันตรายใดใดนะคะหลังจากก่อเหตุ
ตามไปเลยแต่ตามอย่างไรก็ไม่ทัน
เพราะคนร้ายขี่บิ๊กไบท์ความเร็วมันเร็วกว่านะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจเอาจอดละกันโทรศัพท์
แจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ

แล้วก็ฝากถึงผู้ก่อเหตุบอกว่าจะไม่เอาเรื่องเลย
ขอแค่โทรศัพท์มือถือคืนเท่านั้นเองค่ะ
มีทรัพย์สินอะไรบ้าง มีเงินสามหมื่นนะคะ โทรศัพท์แล้วกุญแจของหนูบัตรประชาชนนะคะ ค่ะ แล้วอะไร เงินสามหมื่นบาท แล้วเราจะเดินทางไปไหนอะ
ด้านตำรวจสพเมืองพัทยาตอนนี้ก็จะเร่งทำการสืบสวนสอบสวนพร้
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุว่าคนร้ายขี่หนีไปทางไหน
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ถ้าจับได้เนี่ยนะคะก็จะถือว่าเป็นการช่วยคนแถวนั้นด้วย
เพราะว่าเขาจะไม่ไปก่อเหตุเพิ่มเติมกับคนอื่นอีก

ใครที่ใช้บริการพี่วินแถวนั้นระมัดระวังตัวนะกระเป๋าสะพายเนี่ย
เอาออกมาแล้วก็กอดไว้ข้างหน้าก็ดี